คุณผู้ชมเรามาเริ่มข่าวแรกกันก่อนเลยนะคะ
เรื่องของการเมืองเรายังคงต้องติดตามเหมือนกัน
ค่ะคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะ
มีการทำหนังสือด่วนที่สุดยื่นถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ
โดยเป็นการแสดงความห่วงใยต่อการควบคุมตัว
แล้วก็ดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
เช่นเดียวกันกับสมาคมนักกฎหมายสิทธิมนุษยชนค่ะ
นางสาวคอริยะมานุแชร์นายกสมาคมนักกฎหมายสิทธิมนุษยชน
เครือข่ายองค์กรและทนายความด้านสิทธิมนุษยชน
ยื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
ขอให้ตรวจสอบการบังคับใช้กฎหมายของเจ้าหน้าที่ต่อกลุ่มผู้ชุมนุมและนักศึกษา
โดยเธอเห็นว่าการบังคับใช้กฎหมายของตำรวจเนี่ย
ใช้คำนี้นะคะเป็นการกลั่นแกล้ง
ใช้คำว่าเป็นการกลั่นแกล้งแกนนำแล้วก็ผู้ชุมนุม
เพราะกระบวนการสอบสวนและแจ้งข้อกล่าวหามันไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ
คือการชุมนุมที่ผ่านมาเนี่ยเธอบอกว่ามันเป็นการชุมนุมโดยสงบ
ปราศจากอาวุธ แต่ข้อหาที่แจ้งต่อผู้ชุมนุมเนี่ย
ทั้งมาตรา หนึ่งหนึ่งศูนย์ มาตรา หนึ่งหนึ่งหก มันเกินกว่าเหตุไปหรือเปล่า
ผู้ชุมนุมเองไม่ได้มีพฤติการสอบไปในความผิดดังกล่าวเลย
เธอก็เห็นว่าหน้าที่ของตำรวจไม่เพียงแต่พิสูจน์ความผิดของผู้ต้องหา
แต่ต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ด้วยนะคะ
ก็เลยมองว่ามันเป็นการบังคับใช้กฎหมายเพื่อลิดรอนสิทธิ
และทำให้ประชาชนเกรงกลัวไม่กล้าออกมาแสดงความคิดเห็น
วิธีนี้เนี่ยเธอบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
คดีความมั่นคงในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย

ด้านสำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
เครือข่ายภาคประชาชนก็ไปยื่นหนังสือเหมือนกันค่ะ เป็นหนังสือเรียกร้องให้กับคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ปฏิบัติหน้าที่ในการปกป้องคุ้มครองประชาชนตามอำนาจหน้าที่
กฎหมายแล้วก็หลักการสากลเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่นะคะ

เขาบอกว่าคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
โดยเฉพาะด้านสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง

ในการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนของการชุมนุมทางการเมือง
โดยเฉพาะกรณีที่มีการควบคุมตัวนักสิทธิมนุษยชน

หลายคนบอกโอ้ขังวนไป
ปล่อยออกมาปุ๊บอายัดใหม่ปล่อยออกมาก็อายัดใหม่

แล้วมันก็สุ่มเสี่ยงต่อการละเมิดสิทธิมนุษยชน
สังคมกำลังคาดหวังที่จะเห็นบทบาทการปฏิบัติหน้าที่
ของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
ที่จะต้องเป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรม
กล้าหารปราศจากอคติทั้งปวง
โดยหลังจากที่การยื่นหนังสือเกิดขึ้นไม่นานค่ะ
นางประกายรัฐต้นธีรวงศ์กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
ทำหน้าที่แทนประธานนะคะก็ออกมาแสดงความเป็นห่วงเรื่องการบังคับใช้กฎหมายของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ในเรื่องการจับกลุ่มแล้วก็การควบคุมตัวบุคคลในการชุมนุมทางการเมืองเหมือนกัน
แล้วก็เลยมีการทำหนังสือด่วนที่สุดเรื่องข้อห่วงใยต่อการบังคับใช้กฎหมายของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ในการควบคุมตัวและดำเนินคดีกับผู้ชุมนุมในสถานการณ์การชุมนุมถึงผบตรนะคะ
วันนี้พบตรรับหลายฉบับเหมือนกันนะ
ก็ตั้งใจว่าจะให้ดำเนินการของตำรวจในสถานการณ์ชุมนุมที่สุ่มเสี่ยงต่อการละเมิดสิทธิมนุษยชนแบบนี้เนี่ย
ทำยังไงก็ได้ให้ไม่กระทบต่อสิทธิแล้วก็เสรีภาพขั้นพื้นฐานของบุคคล
หรืออย่างน้อยถ้ามันจำเป็นต้องกระทบจริงก็ขอให้กระทบให้น้อยที่สุดและเท่าที่จำเป็นเท่านั้นค่ะ
และที่สำคัญเลยนะคะเขาเรียกร้องบอกว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการจับกุมแล้วก็การดำเนินคดีให้สาธารณชนเขารับทราบด้วยนะคะ